ต่อกันที่อีกข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับอดีตดารานะคะคุณตายมนัสนัน
หลายคนยังให้ความสนใจอยู่ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
หลังจากที่ถูกส่งตัวไปรักษาเนาะ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาสามอาทิตย์กว่าแล้ว
บันเทิงไทยรัฐเราก็ติดต่อสอบถามผู้จัดการของคุณแตงโมนิดา
ที่ก่อนหน้านี้ก็ให้ความไปช่วยเหลือเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแตงโมไปเยี่ยมมาแล้ว สามสี่ ครั้งค่ะ

เนื้อตัวที่เคยมอมแมมเนี่ยบอกว่าไม่มีแล้วดูสะอาดดูน่ารักขึ้น
พูดคุยรู้เรื่องแล้วก็หลังจากที่แตงโมได้โพสต์ขอข้อมูล
เพื่อไปประกอบการรักษาคุณตายเนี่ยก็มีคนส่งมาให้เยอะเลย
แล้วก็เอาไปปรึกษาแพทย์โดยตลอดค่ะ
แล้วว่าคุณตายจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่
หลายคนถามหาอยู่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับอาการของคุณตายเองนะคะ
แล้วก็บอกว่าไปเยี่ยมแล้วก็ไหนอยากจะดูรูปบ้างตอนนี้เป็นยังไง
คุณแตงโมบอกว่าไม่ได้ถ่ายรูปคุณตายมาให้แฟนดูนะ
เพราะว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อยากให้คุณตายกลับมาสวยสดใสเหมือนเดิมก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเอารูปมาให้แฟนได้ดูกันอีกทีหนึ่ง
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเอาใจช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วกันนะคะ
แล้วก็เห็นในน้ำใจของเพื่อนร่วมวงการบันเทิงนะ
อย่างคุณแตงโมแล้วก็อีกหลายท่านนะที่ส่งความเป็นห่วงเป็นใยกับคุณตายนั่นเอง